สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกัน
ปัจจัยสาเหตุเกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันครับ
ก่อนอื่นเรามาดูปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราในระยะนี้กันก่อนนะครับ
ยังเป็นตัวเดิมนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดตุลาคม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสาน
ยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังหน่อยเพราะว่ายังมีการคาดการณ์ว่า
บริเวณนางกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกชุกนะครับ
ปัจจัยตัวสำคัญก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ที่มีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของทั้งสปลาว

ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ตามยอดดอยยอดภูอากาศเย็นลงนะครับ
อกจากนี้ก็ดันร่องฝนให้เลื่อนต่ำลงมา
แต่ว่าร่องฝนวันนี้ไปพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
กลางตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานเกือบทั้งภาค
จึงทำให้พื้นที่ดังกล่าวในวันนี้คำนวณต่อไป
ถึงวันพรุ่งนี้อาจจะมีฝนตกชุกตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกฝนจะลดลงบางพื้นที่
นอกจากนี้เองยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนนะครับที่หอบเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ท้องทะเลฝั่งอันดามันแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ยังคงมีฝนตกชุกอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
ท้องทะเลคลื่นบางพื้นที่ยังคงสูงโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
มาดูภาพรวมการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมหลังจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ
พื้นที่สีเขียวที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าฝนจะเยอะเป็นพิเศษ
จะสังเกตว่าพื้นที่ภาคอีสานเกือบทั้งภาคนะครับฝนค่อนข้างเยอะยกเว้นบริเวณทางตอนบนอาจจะเยอะหน่อยแถวบริเวณจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิ
นอกจากนี้เองในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนฝนอาจจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวในวันนี้คงจะต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษนะครับ
นอกจากนี้เองหนึ่งสถานการณ์ที่น่าจับตามองณขณะนี้
ก็คือการก่อตัวของพายุลูกใหม่นะครับ

ก่อตัวขึ้นบริเวณทางทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ

ก่อนหน้านี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้

หลังจากนี้ก็จะมีการพัฒนากลายเป็นพายุหมุนเขตร้อน
ถ้าหากระหว่างนี้ไม่มีพายุใดเกิดขึ้นในบริเวณ

ซึ่งสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นพายุในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ทีนี้พอกลายเป็นพายุหมุนเขตร้อนมีการคาดการณ์สองทิศทางดังนี้นะครับ
ทางแรกก็คือมุ่งไปบริเวณทางตอนบนนะครับเข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
ทางที่สองก็คือไปบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมา
ถ้าหากอ่อนกำลังลงไปก็จะทำให้ทิศทางของพายุนั้นเลื่อนขึ้นไปด้านบน
แต่ถ้าหากยังคงมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องก็จะดันให้แนวทิศทางของพายุนั้น
เลื่อนต่ำลงมาเข้าสู่เมืองไทยของเราได้
ยังไงใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์พายุลูกนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ
จากพายุลูกนี้แล้วพายุอีกหนึ่งลูกที่ตอนนี้
ใครที่จะไปเกาหลีใครที่จะไปญี่ปุ่นต้องตรวจสอบกันหน่อย
เป็นพายุที่มีชื่อว่าชะบาล่าสุดตอนนี้ความเร็วลมเพิ่มขึ้น
เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไต้ฝุ่นระดับที่สอง
พายุลูกนี้มีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนบนของเกาะฮอนชู
ในช่วงวันพฤหัสบดีนี้ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว
ต้องตรวจสอบสถานการณ์สภาพอากาศรวมถึงภัยทางธรรมชาติอื่น
ที่จะตามมาจากพายุลูกนี้ด้วยนะครับ

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
โอกาสการเกิดฝน ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
การคำนวณในวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดอาจจะมาเร็วกว่าเมื่อวานนะครับ
เมื่อวานคาดการณ์ว่าจะมาช่วงดึกหน่อย
วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับช่วงเย็นไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
ใครที่จะเดินทางกลับจากบ้านใช้รถใช้ถนนต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
ดูฟ้าดูฝนดีหน่อยนะครับสำหรับวันนี้
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ.
สวัสดีครับ